ทำเงินวันนี้ของดีของเด็ดรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะตามชาวบ้านที่เขาปลูกต้นสโหน่
สร้างรายได้ดีบางคนอาจจะนึกไม่ออกเคยได้ยินแต่ชื่อว่าต้นสโหน่หน้าตามันเป็นยังไง
งั้นไปดูพร้อมๆกันแล้วดูซิว่าเขาสร้างรายได้ดีขนาดไหนกับช่วง เกษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมาดูบรรยากาศของชาวบ้านณหมู่บ้านบ้านว่านตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
กำลังเก็บเกี่ยวต้นสโหน่พืชน้ำอายุสั้นที่เติบโตในน้ำได้ดี
โดยกลุ่มเกษตรกรนาข้าวแห่งนี้ได้ยึดอาชีพปลูกต้นสโหน่มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
โดยต้นสโหน่สามารถนำมาแปรรูปเป็นดอกไม้แห้งขายได้
คุณลุงสายหยุดคำวิชัยหนึ่งในชาวบ้านที่ยึดอาชีพปลูกต้นสโหน่
เล่าว่าชาวบ้านจะปลูกต้นสโหน่ควบคู่กับข้าวในช่วงเดือนพฤษภาคม
โดยจะหวานเมล็ดต้นสโหน่ควบคู่กับเมล็ดข้าวเปลือกไว้ด้วยกัน
ส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนตุลาคม
จะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเจ้าของที่นาก็จะเป็นคนนำมีด
หลังจากตัดมากองไว้แล้วจะตัดปลายยอดทิ้งแล้วโยนลงคลอง
ซึ่งจะมีคนงานคอยล้างทำความสะอาดโดยใช้ถุงมือไนล่อน
ถูรากที่ติดกับลำต้นออกให้หมดในเวลา ยี่สิบ วินาทีต่อต้นนะ
แล้วนำไปผึ่งแดดอีกประมาณสิบนาทีจากนั้นก็ใช้เชือกมัดเป็นมัด
ในหนึ่งมัดจะมีห้าสิบต้นครับ
สำหรับการขายของคุณลุงสายหยุดบอกว่าจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่สามครั้งในช่วงเก็บเกี่ยว
โดยซื้อครั้งละ หกถึงเจ็ดพัน ต้น คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อครั้ง
แล้วถ้าเป็นเดือนเนี่ยกำไรตกอยู่ที่เดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งประมาณหกเจ็ดหมื่นหกเจ็ดหมื่นได้ครับผม
ว้าวถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
คุณลุงสายหยุดยังบอกอีกว่านี่ถ้านับเป็นปีนะรายได้ตกอยู่ที่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเลยทีเดียว
ว้าวนับว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้งามงาม
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ต้นสโหน่มันเป็นแบบนี้นี่เอง

เพิ่งรู้นี่ก็คือพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ